ก็ไปดูกันเลยดีกว่ากับกระแสอเจ้านะคะ
โอ้โหเมื่อคืนน้ำตาท่วมจอกันไปเลยค่ะ

แต่ว่าอีกหนึ่งคาแรคเตอร์นะคะหนึ่งบทบาทที่หลายคนกรี๊ดกราด

ศนะคะก็โอ้โหซิกแพคอลังการงานสร้าง
แล้วกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะรับบทร้ายนะคะ แต่ว่าคนก็กรี๊ดไม่แพ้พระเอกกันเลยทีเดียวละค่ะ ที่สำคัญตอนนี้มีละครสองเรื่องนะคะ คือคมแฝกและอีกเรื่องหนึ่งนะคะหนึ่งดาวก็เล่นด้วย

จริงนะคะคืออยู่มาแปดปีเพิ่งมาดังตอนนี้แหละค่ะ

ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะดีขนาดนี้
แต่ทำเต็มที่ทุกผลงานครับ
อีกหนึ่งเรื่องหลังจากจบบุภเพสันนิวาส

ผมรับบทเป็นพญาพิชัยดาบหัก
ใช่ค่ะแล้วก็พอโด่งดังสุดขีดนะคะ

อยากจะมโนคุณก๊อตเป็นสามีแห่งชาติ

ใช่ที่สำคัญมุ้งมิ้งมากกับคลิปนะคะ

เธอก็เอิงเอยร้องเพลง
เรารวบรวมความหวานที่เราดูแล้ว
อาจจะต้องชีช้ำน้ำใจไปดูพร้อมกันเลยค่ะ

ที่รัก

ก็ดีครับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
เขาคงไปเอาขึ้นมาดูกันใหม่อะไรอย่างนี้

ก็ดีนะฟินผมก็อยากจะฟินด้วย
ทักทายผ่านหน้าจอเนาะ
แล้วก็แก๊งอเจ้าทุกคน ใช่ก็ส่งมาได้ส่วน
หลวงรอเก้าฝนตกนะครับโอ้ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ
แล้วก็ฝากถึงแฟนบุภเพละกันคืนนี้เขาจะแต่งงานกันแล้วค่ะ
เราต้องปาดน้ำตาอีกไหมคืนนี้ โอ้น่าจะ happy